เสียแป้งนะครับอย่างที่ บอกไปนี่นะครับพอหนีไปอยู่บริเวณเทือกเขาบรรทัดเนี่ย โอ้เป็นอุปสรรคกับ การค้นหาของเจ้าหน้าที่นะฮะเอา แค่เทือกเขาบรรทัดอย่างเดียวในครอบคลุมพื้นที่สี่จังหวัดด้วยกันนะ ครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยหลังจากที่มีการรู้แล้วว่าเสียแป้งนั้นอยู่ที่เทือกเขาบรรทัดวันนี้เข้าสู่วันที่แปด ค่ะ อืม ใช่ ค่ะอืม ใช่ ค่ะ

สภาพอากาศเปิดนะฮะเจ้าหน้าที่ครับก็คือเจ้าหน้าที่เนี่ยมาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลยนะครับคือต้อง มาเสริมภารกิจในการตามหาตัวเสียแป้งอีกชุดหนึ่งนะครับส่งเสบียงทางอากาศครับช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ที่บาดเจ็บบนเทือกเขาบินค้นหาเป้าหมายนะครับโดยการใช้รังสีจับความร้อนเพื่อจะค้นหาเป้าหมาย ค่ะ
ดแล้วในการไล่ล่าเสียแป้งนะครับตำรวจก็พยายามทุกวิถีทางนะครับในการจับกุมตัวทางเสียแป้งให้ได้เนื่องจากตำรวจก็เชื่อนะครับว่าเสียแป้งเนี่ยยังหลบหนีอยู่บนเทือกเขาบรรทัดและจุดที่อยู่เนี่ยก็อย่างที่ข่าวนำเสนอไปตลอดนะครับว่าอยู่ในเขตรอยต่อระหว่างตรังกับพัทลุงนะครับโดยศูนย์ปฏิบัติการพิเศษที่อ่างเก็บน้ำคลองหัวช้างครับตำรวจหลายชุดออกปฏิบัติการทั้งภายในเทือกเขาบริเวณเชิงเขาเฝ้าระวังเส้นทางขึ้นภูเขานะครับมีการส่งกำ

ความร้อนบริเวณเหนือน้ำตกนะฮะประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตร ขณะเจ้าหน้าที่นั้นบอกว่าพื้นที่เป้าหมายครับเทือกเขาบรรทัดเนี่ยสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับเจอสภาพอากาศด้านบนด้านล่างเอาแค่ส่วนนี้ก็ต่างกันแล้วบางวันอากาศปิดบางวันอากาศเปิดกระแสลมแรงพื้นที่ก็เป็นป่ารกทึบนะครับต้นไม้สูงนะฮะทำงานอยู่กับความเสี่ยงพอสมควรนี่ตำรวจยอมรับนะครับส่วนการย้ายกลุ่มมันนินะครับที่เขาสร้างที่
ศัยอยู่บริเวณเหนือน้ำตกเนี่ย ก็เกรงว่าจะเกิดอุปสรรคต่อการไล่ล่าเสียแป้งครับขณะนี้ในกลุ่มมันนี้มีประมาณสามสิบคน นะครับภายใต้การนำของเท่าแดงรักกงหรานะครับได้อพยพมาอยู่บริเวณ อีกจุดหนึ่งแล้วนะครับจุดนี้ไม่มีปัญหานะฮะแล้วก็อุปสรรคต่อการปฏิบัติหน้าที่นะครับขณะที่ชาวบ้านครับในพื้นที่อำเภอ
มาฝั่งสตูนไหมเขาเชื่อว่าเสียแป้งเนี่ยจะไม่สร้างสตูเพิ่มประเด็นนี้น่าสนใจนะครับคือชาวบ้านให้สัมภาษณ์บอกว่าเขาเชื่อว่าการเข้ามาของเสียแป้งเนี่ยถ้าเกิดว่าเจอชาวบ้านจะไม่มีการทำร้ายชาวบ้านจะไม่สร้างสตูเพิ่มนะครับแล้วก็เชื่อว่าเสียแป้งเนี่ยไม่น่าจะข้ามมาทางฝั่งนี้เนื่องจากเป็นป่า

บอกว่ามีการไปผ่านพิธีอะไรหรือเปล่านะคะ ซึ่งวันนี้มีคำยืนยันจากกรรมการวัดเขาอ้อ วัดเขาอ้อเนี่ยถ้าคุณผู้ชมจำได้หลายปีก่อนก็โด่งดังเรื่องจตุคามรามเทพ เป็นวัดเก่าแก่ของพัทลุง มีความศักดิ์สิทธิ์ด้านวิชาอาคม และมีคนตั้งข้อสังเกตบอกเอ๊ะเสี่ยแป้งเนี่ยเคยเข้าร่วมพิธีอืม ของวัดเขาอ้อหรือเปล่าพิธีแช่น้ำว่าน นะคะวันนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยไปคุยกับทางกรรมการวัดเขาอ้อ
ซึ่งยืนยันบอกเสียแป้งไม่เคยเข้าร่วมพิธีนะคะแช่น้ำว่านเนี่ยแต่ว่าเคยร่วมพิธีกินเหนียวดำซึ่งพิธีกินเหนียวดำเนี่ยทำให้อยู่ยงคงกระพันอันนี้ก็เป็นพิธีกรรมความเชื่อของเขาอะนะคะผู้สื่อข่าวไปค่ะหลังจากมีกระแสข่าวว่าเสียแป้งเป็นลูกศิษย์วัดนี้แล้วเคยร่วมประกอบพิธีอันศักดิ์สิทธิ์แช่น้ำว่านกินเหนียวดำกรรมการวัดชื่อว่าคุณสม

พิธีแช่น้ำว่านแต่ว่าเคยมาบวชที่วัดก็มีการพูดคุยกันก็สังเกตว่าเป็นคนนอบน้อมพูดจาสุภาพ ขณะที่อีกคนนึงค่ะกรรมการวัดเขาอ้อนายอนันต์บอกว่ารู้จักกับเสียแป้งซึ่งมาบวชที่วัดเมื่อสามปีที่แล้วบวชยี่สิบวันก่อนหน้าบวชและหลังบวชเสียแป้งกับครอบครัวก็มาทำบุญที่วัดอยู่บ่อยๆช่วยเหลือทางวัดตลอดไม่ว่าจะจัดกิจกรรมอะไรมาไม่ได้ก็ส่งภรรยามาหรือไม่ก็ให้ลูกน้องมาทำบุญ ยืนยันอีกคนนึงว่าเสีย อืม
พิธีแช่น้ำว่านแต่ว่าเคยร่วมพิธีกินเหนียวดำหลายครั้งก็มีความเชื่อเรื่องอยู่โยงคงกระพันธุ์รักษาโรคภัยคนที่ร่วมพิธีอย่างที่บอกก็คือต้องรักษาสิน๕โดยเฉพาะข้อ๓ก็บอกสำคัญมากผิดลูกผิดเมียคนอื่นห้ามเด็ดขาดไม่งั้นน้ำมันจะไหลออกจากตัวหมดความขลังเสียแป้งก็ปฏิบั
อย่างเคร่งครัดค่ะ มาบวชประมาณยี่สิบวัน แล้วก็จะมา บำนักกันที่นี่พักกันที่นี่ตลอดครับผมแล้วก็
ช่วงหลังจากนั้นก็มากินข้าวเหนียวดำ มากินข้าวเหนียวแต่ว่าแช่น้ำว่านไหม
เชนวัดไม่ได้เช่ครับเขาบอกว่าอยู่ยงคงกระพันส่วนหนึ่ง
แล้วก็รักษาโรค อย่างโรค ในตัวของเรานี่จะจะรักษาได้
แต่เป็นความเชื่ออีกศาสตร์หนึ่งนะ แต่ถ้าจะอยู่ยงคงกระพันจริงๆ ความเชื่ออีกศาสตร์หนึ่ง
ก็ต้องเราต้องปฏิบัติตัวเองด้วย ไม่ได้ไม่ได้ว่ากินข้าวเหนียวดำ
ขอแล้วไปตาเพื่อนไปยิงไปควันกันนี้ก็แน่นอนอย่างเสียแป้งนี้
มันนับถือจริงๆนะ ค่ะ รถตั้งแต่กินข้าวเหนียวดำมาแล้ว
มาบวชที่นี่แล้ว ทางวัดมีกิจกรรมอะไรมันจะมาช่วยตลอด
ป่านนี้แล้วเสียแป้งยังอยู่ในพื้นที่แบบนี้เนี่ย
จะมีชีวิตอยู่ได้ยังไงนะคะก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อสังเกต
ว่าเขาเคยผ่านพิธีกินเหนียวดำอันนี้ตามความเชื่อ
เพราะพัทลุงเองก็เป็นแหล่งที่มีเรื่องราวในลักษณะแบบนี้เนี่ยเยอะทีเดียว
ครับนะฮะแต่ว่ายังไม่หมดนะที่จริงแล้วเนี่ยคุณผู้ชมครับ
มี พระเครื่อง จากเกจิอาจารย์ชื่อดังนะฮะ
ในพื้นที่จังหวัดพัทธลุงนะครับสามวัดด้วยกันคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวพาไปดูหน่อยนะฮะพระเครื่องที่ทางเสียแป้งครับ
บูชานะครับคล้องคอเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่กายครับ
เน้นไปทางอยู่ยงคงกระพันนะฮะฟันแทงไม่เข้านะครับ
วัดไหนบ้างอะนะครับ วัดที่หนึ่งนี้นะฮะ
เป็นเหรียญหลวงพ่อดำวัดหัวหมอนครับในพื้นที่ตำบลนาโหนดอำเภอเมืองพัทลุงนะฮะ
แล้วก็ตรงกลางครับนะครับเป็นพระกริ่งหลวงพ่อชุมวัดชุมประดิษฐ์
ในอำเภอเขาชัยสนครับพัทธลุงเหมือนกัน
แล้วก็ริมขวาสุดนะครับเหรียญอาจารย์ปานวัดเขาอ้อ
ในอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทธลุงนะครับทางผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
คุณแซคคุณแซคเนี่ยไปตามรอยความขลังนะฮะ
ของหลวงพ่อชุมครับวัดชุมประดิษฐ์นะครับคุยกับทางเจ้าอาวาส
ท่านก็บอกว่าไม่นานมานี้พ่อของเสียแป้งเนี่ยเสียชีวิตนะครับ
ก็มาจัดงานศพที่นี่ครับพอมีงานกระถิ่น
เสียแป้งก็จะมาทำบุญเป็นประจำนะฮะสำหรับพระที่เสียแป้งคล้องคอครับ
คือพระกริ่งหลวงพ่อชุมนะครับซึ่งชาวบ้านระแวกนี้เนี่ย
มีติดตัวบูชาด้วยกันทั้งนั้นเลยนอกจากความเจริญรุ่งเรือง
ในหน้าที่การงานยังคุ้มครองให้แค้วคลาดปลอดภัยครับ
แต่ว่าพระท่านย้ำนะพี่เต้นครับคุณผู้ชมบอกว่า
หลวงพ่อชุมเนี่ยท่านจะปกป้องคุ้มครองเฉพาะคนดี
มีศิลธรรมนะครับและประพฤติดีเท่านั้นนะฮะ
ฟังเสียงท่านหน่อยฮะ แกตักคิดจริงกันเลยตักคิดมันแหละแต่ว่าเรา
แต่ว่านี่เขาทักทิศแต่ที่ไม่ดีก็เขาก็ไม่คุ้มครอง แต่ว่าเชื่อว่าทักทิศจริงพอไล่คนเดี๋ยวก็มาบนบานต้านกล่าวปั๊บได้ได้พ้นตอบแทนที่คุ้มค่า เหรียญหลวงพ่อชุมนะฮะช่วงเหรียญ รุ่นแรกนะครับ
น่าจะได้ไปด้วยเนี่ยโอ้โหตอนนั้น ไอ้นี่อาจารย์ไม่รู้เพราะอาจารย์เพิ่งมาเพราะอาจารย์อยู่กับบีแต่สิบแปดปี มียังมี
คุณผู้ชมของโรงเรียนวัดชุมประดิษฐ์นะครับบอกว่าเห็นเสียแป้งมาตั้งแต่เด็กเลยนะครับ
พอโตขึ้นมาก็มาเข้ามาที่วัดมาทำบุญฮะชวนเพื่อนมาช่วยทำความสะอาดวัดเป็นประจำด้วยครับ
เห็นข่าวตกใจเลยนะแต่ว่าจะมอบตัวไหมอันนี้ไม่รู้จริงนะครับ
เป็นคนดีมาก ขนาด
อะไรก็มาทำความสะอาดอยู่เรื่อยแหละ นั่นแหละ
มา ก็มากันก็มากัน วัดนี้คือวัดดั้งเดิมของบรรพบุรุษว่าตระกูลเขาเลยเหรอฮะที่แบบในพื้นที่ วันนี้ตอนนี้วัดเป็นวัดดั้งเดิม

รถคว่ำก็ไม่ปวดไม่เจ็บอะไร

ทำไมถึงหลบแล้วก็ยังอยู่ได้ยาวนาน

คือว่าโอ้โหรู้วิธีการหนีเป็นอย่างดีนะ
ชุดที่ใส่ตอนออกจากโรงพยาบาลอะไรต่าง
คือเตรียมมาอย่างดี ใช่ เตรียมตัวอย่างดี